ยิงชายวัยสามสิบหกปีจนเสียชีวิตนะครับที่จังหวัดกระบี
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะติดค้างเงินในธุรกิจมืด
จึงถูกตามมาทวงแล้วก็ฆ่าล้างหนี้นะครับ
คนร้ายบุกยิงนายพัฒนภงขาวผ่องอายุสามสิบหกปี
ด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าบริเวณกกหูซ้ายหนึ่งนัด
บักซ้ายหนึ่งนัดบริเวณเอวสองนัด
ตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนปืน
สอบสวนทราบว่านายพัฒนภงเป็นชาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
แต่ว่าไปอาศัยอยู่กับญาติที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ
ก่อนเกิดเหตุนายพัฒนภงกำลังนั่งอยู่ในบ้าน
ต่อมามีคนร้ายหนึ่งคนเดินมาเรียกหา
พอนายพัฒนภงเห็นหน้าคนร้ายก็วิ่งหนีออกไปทางหลังบ้านทันทีนะครับ
คนร้ายจึงวิ่งตามไปก่อนที่จะชักปืนยิงใส่สี่นัด
จนล้มลงเสียชีวิตคาที่
และคนร้ายก็วิ่งหนีหายไปในป่าข้างบ้านนะครับ
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากปัญหาหนี้สิน
เพราะว่าพบประวัติผู้ตายอาจจะเข้าไปผัวพันกับธุรกิจมืด
ก็น่าจะติดค้างเงินของกลุ่มธุรกิจมืด

ตำรวจก็เตรียมเรียกญาติและคนสนิทไปสอบสวนอีกครั้ง
เพื่อหาเบาะแสของกลุ่มคนร้าย
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนศพผู้ตายจะส่งให้ตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ